จากที่มีฝนตกลงมาต่อเนื่อง ขณะที่พื้นที่ริมชายหาดนางทองจังหวัดพังงา ถูกคลื่นซัดต้นสนหักโค่นล้มทับบังกะโลพังเสียหายนะครับ
โดยต้นสนขนาดใหญ่ความสูงกว่า ห้าสิบ เมตร
หักโค้นล้มทับบังกะโลพังเสียหายไปสี่หลัง
สภาพโครงหลังคากระเบื้องกระจกและฝ้าเพดานแตกหัก
ขณะเกิดเหตุไม่มีลูกค้าพักในบังกะโล

ผู้ประกอบการบังกะโลและเจ้าหน้าที่เทศบาล
นำเครื่องเลื่อยยนต์เข้าขนย้ายต้นสนออก
และกำชับผู้นำชุมชนเฝ้าระวังสถานการณ์ฝนตกหนัก
ลมกระโชกแรงพร้อมเร่งซ่อมแซมบังกะโล
ที่เสียหายก่อนฝนตกลงมาซ้ำอีก
ขณะที่ผู้อำนวยการสำนักงานชลประธานที่
เปิดเผยนะครับว่าหลังจากที่ฝนตกต่อเนื่อง
ก็ทำให้เริ่มมีน้ำไหลเข้าเขื่อนหลักทั้ง ห้า แห่ง
ในจังหวัดนครราชศรีมาล่าสุดปริมาณน้ำที่สามารถใช้การได้
เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านลูกบาทเมตร
คิดเป็นร้อยละสิบแปดของความจุกักเก็บทั้งหมด
แต่ยังถือว่าเป็นปริมาณน้ำที่น้อยกว่าการคาดการณ์

ขณะที่ปริมาณน้ำฝนที่ไหลเข้าเขื่อนเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ

เช่นที่เขื่อนลำตะคองอำเภอศรีคิ้ว
ปริมาณน้ำฝนสามารถทดแทนปริมาณน้ำของแต่ละเขื่อน
ที่ส่งออกไปเพื่อการอุปโภคบริโภคได้

หลังมีฝนตกชุกก็ทำให้บริเวณลำน้ำต่าง

โดยเฉพาะลำน้ำอิงแม่น้ำสายหลัก
มีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อย
และน้ำยังไม่ไหลไปถึงกว้านพยาว
แหล่งเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่สุดของจังหวัด
ที่ใช้ในการอุปโภคบริโภค
ขณะที่ภาคการเกษตรแม้ว่าปริมาณน้ำเพิ่มขึ้น

แต่ว่าก็มีเกษตรกรหลายพื้นที่เริ่มไถที่นา
หวานกล้าเพื่อปลูกข้าวแล้วครับ